บอกว่าวงการบันเทิงของเราต้องพบเจอกับการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับการสูญเสียผู้กำกับชื่อดังคุณตะนิรติศัย
หรือว่าคุณตะกันตนาที่ได้เสียชีวิตอย่างสงบ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาในวัย หกสิบเอ็ด ปีค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทางครอบครัวได้นำร่างของคุณตะนิรติศัย
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่สาราสิบวัดมกุฎกษัตยารามราชวรวิหารนะคะ
แล้วก็ได้มีพิธีรดน้ำศพรวมถึงสวดพระอภิษฐรรมในคืนแรก
ซึ่งก็มีเพื่อนญาติพี่น้องเดินทางมาร่วมพิธีกันล้นสาราเลยนะคะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว
โดยเฉพาะลูกชายที่ร้องไห้ตลอดพิธีรดน้ำศพค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ได้ทำพิธีรดน้ำเสร็จสิ้นนะคะ

ตัวแทนครอบครัวกัญจารึกนะคะลูกชายทั้งสองคนของคุณตะ
และพี่ชายของคุณตะก็ได้เปิดใจกับนักข่าว
เล่าถึงสาเหตุการเสียชีวิตค่ะบอกว่า
ผลการชนสูตรศพมาเมื่อวานนี้ทางคุณหมอเนี่ยรายงานว่า
สาเหตุการเสียชีวิตเกิดมาจากกล้ามเนื้อหัวใจโต
ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงที่หัวใจ
คือการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ทุรนทุราย
เหมือนกับว่าหลับไปแล้วก็ไปสบายเลย
ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียคนในครอบครัวที่กระทันหันมากนะคะ
ด้านลูกชายคนโตค่ะคุณเติร์กก็ได้เปิดเผยนะคะว่า
ตัวเองเนี่ยได้เติบโตมากับกองถ่าย
ได้เห็นการทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของคุณลุงและคุณพ่อมาตลอด
คำสอนของคุณพ่อที่ได้ยินกันบ่อยก็คือ
เล็กตะไหม้ใหญ่ตะทำ
ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็จะนำเอามาปรับใช้ให้เข้ากับยุคสมัยนะคะ
สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกคุณพ่อก็คือเติ๊กรักคุณพ่อมาก
และที่เติ๊กมีทุกวันนี้ได้โตมามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะคำสอนของคุณพ่อค่ะ
ส่วนทางด้านคุณเตอร์นะคะลูกชายคนสุดท้องก็บอกว่า
ตัวเองได้รับประสบการณ์จากคุณพ่อในทุกอย่างเลย
ส่วนงานหลังจากนี้นะคะก็จะดูสิ่งที่คุณพ่อทำเอาไว้

ด้านรายละเอียดต่างก็คงต้องรอให้สำเร็จก่อนก็จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทั้งสามคนกันสักนิดนึงค่ะ
จากการที่ชันสูตรศพมานะครับเมื่อเช้านี้
ก็หมอรายงานว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจ โต
ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงที่หัวใจแล้วก็ไม่ได้ทุลนทุลายนะครับ
เหมือนหลับหลับแล้วก็ไปสบาย
อยากจะบอกว่าเติ๊กรักพ่ออยากจะให้พ่อเห็นว่า
วันนี้เรายืนขึ้นมาได้เราโตขึ้นมาได้
ทั้งครอบครัวสนับสนุนทั้งวิชาความรู้ที่พ่อสอนมา
ก็คิดว่าพ่อไม่มีอะไรจะต้องห่วงแล้วแล้วก็รักพ่อมากครับ
ก็บอกเขาอยู่ตลอดครับเมื่อกี้ก็บอก
ก็เดี๋ยวค่อยไปบอกกับเขาเองตอนที่อยู่ที่โรงอะไรอย่างนี้ครับ
น่าจะครับเดี๋ยวก็ดูว่าพ่อเขาทำอะไรไว้
ที่อยากให้สารต่ออะไรอย่างนี้ครับ

ทั้งนี้กำหนดพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะคะจะมีไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันอังคารที่หนึ่งพฤศจิกายน

ยังไงทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของคุณตะนิรติศัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ